คุณผู้ชมคะมากันที่คู่สามีภรรยาคุณแมททิวและคุณลิเดียผ่านสถานการณ์โควิดมาด้วยกันก็รักกันหวานฉ่ำมากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชม
ถึงขั้นที่ว่าอยากจะปั๊มเบบีลูกคนต่อไปกันเลยทีเดียวอะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูภาพสุดสวีทนี้ไปด้วยกันค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่แมทเนี่ยน่าจะหลงภรรยาหนักหน่อยนะเพราะสวยวันสวยคืนจริงๆถึงกับสะกิดชวนมีลูกเพิ่มบอกว่าสงสัยลูกสองคนจะไม่พอแล้วมั้งที่รักแหมอ้อนเก่งอ้อนหนักนะคะ
ชาวเน็ตก็เขินแทนหนักมากเพราะอะไรคุณผู้ชมดูนะทั้งสีหน้าสีตาคุณสามีแถมรอยลิปสติกข้างแก้มอีกงานนี้เชียร์กันยกใหญ่เลยค่ะอยากให้ลิเดียใจอ่อนยอมเปิดอูไม่ใช่แค่ชาวเน็ตนะเพื่อนๆในวงการยังแห่มาเชียร์ให้ปั๊มเบบีคนที่สามต่ออีกเพราะลูกทั้งสองคนอย่างน้องดีแลนและน้องเดมี่น่ารักมากจริงๆหลงกันทั้งบ้านทั้งเมืองก็เลยอยากจะเห็นลูกคนที่สาม
แต่แรกแล้วหลังจากที่รักษาตัวจากโควิดสิบเก้ากลับมาอยู่ที่บ้านใช่ไหม
เขาบอกว่าโหงานเยอะมากยังไม่มีเวลาได้ทำอะไรเลย
นี่คุณสามีก็มาอ้อนจะปั๊มเบบีคนที่๓
จะไม่ให้ฉันทำธุรกิจไม่ทำงานเลยเหรอ?
ว่าพักก่อนนะคะเลี้ยงสองคนไปก่อนละกัน
แล้วก็รอคุณแม่ใจอ่อนอีกทีนะคะ